ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏ
คือที่ชายนาฏเนี่ยมีคุณตาท่านหนึ่งอายุเก้าสิบปีแล้ว

ทีนี้ทางโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลในพื้นที่เนี่ย
เขาก็โทรมาแจ้งญาติและครอบครัวบอกว่า
โอ้โหเนี่ยเจ้าหน้าที่น้อยเหลือเกินนะ
มีญาติพอที่จะมารับศพคุณตาไปชาปนกิจไหม
ค่ะ ญาติก็บอกว่าที่บ้านนี่ก็เหลือแต่ผู้หญิงกับคนแก่
ส่วนผู้ชายก็ต้องกักตัวเพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงจากคุณตาที่ติดโควิดนี่แหละ
ไม่มีใครเลยจริงโรงพยาบาลช่วยหน่อยได้ไหม
ทางโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าอ้าวไม่เป็นไร

ก็จัดหาเอาแบบเท่าที่มีกันแล้วกันเพราะบุคลากรตอนนี้ก็น้อยจริง
ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขอำเภอสรรบุรีที่จังหวัดชายนาฏเนี่ย
นำศพคุณตามาชาปนกิจ ก็นำมาถึงวัดเรียบร้อยเลย
วัดมหาธาตุที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏนะครับ
พอชาปนกิจเรียบร้อยนะฮะ ตามที่ญาติญาติเขาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ทางญาติญาติเองก็โอ้โหเหลือแต่ผู้หญิงกับคนแก่
แบกลงแบกลงอะไรก็โอ้โหมันไม่ไหวจริงนะ
ด้านล่างเนี่ยเขาก็ไปถอดชุดกันนะครับ
มีภาพตอนถอดชุดไหมครับที่อยู่ข้างล่างนะฮะ
ด้านล่างเมนนะฮะหลังจากชาปนกิจเสร็จนะครับ
นี่นะฮะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มาถอดชุดออกกันนะฮะ
ปรากฏว่า สองคนฮะเป็นผู้หญิงครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นพยาบาลค่ะ
หนึ่งในนั้นคือพยาบาลอีกคนนึงเป็นเจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุข
ปฏิบัติงานอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไทย
นี่ฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
พอประสานไปยังญาติก็เข้าใจแหละว่าญาติเองก็ไม่พร้อม
จะมารับศพคุณตาที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เจ้าหน้าที่เองก็เลยเอ้างั้นตัดสินใจนะ มาช่วยกันแล้วกัน

เดี๋ยวฟังเสียงของ ญาติหน่อยนะฮะญาติที่วันนี้มาที่งานชาปนกิจของคุณตานะครับ
หนูก็เลยหนูก็ห่วงเพราะว่าน้องแค่สิบเจ็ดก็คือจะห่วงว่าโอกาสติดเชื้อจะเยอะไหม
ว่าก็สัมผัสคุณตาไป ซึ่งเอาตาซ้อนท้ายไป

เพราะเป็นแรงผู้หญิงไงคะก็จะยกกันไม่ค่อยไหว
ด้วยแต่ก็แบบด้วยใจที่อยากจะช่วยเหลือเขาก็พยายามจะช่วยอย่างเต็มที่เนี่ย
ก็จะค่อนข้างจะดูทุลักทุเลหน่อยแต่เขาพยายามเห็นไหมฮะเนี่ยค่ะ
มากันสี่คนเนี่ยสองในสี่นี่ผู้หญิงนะฮะ ใช่แรงก็จะน้อยนิดนึงอะค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของวัดเองท่านก็อายุเยอะ คือโรงศพแล้วก็มีศพด้วยเนี่ย ใช่ค่ะ
มีร่างของมนุษย์ด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เบานะฮะไม่ใช่เบานะครับ
ต้องช่วยกันแบกอะเอาว่างั้นเถอะช่วยกันดันช่วยกันแบกนะครับ
คือหลายคนเห็นแล้วก็ชื่นชมนะฮะส่วนทางสาธารณสุขจังหวัดบอกว่า
เดี๋ยวก็จะพยายามไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เองก็น้อยอย่างเมื่อวานนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็โอ้โห
ยิ่งคนน้อยไปใหญ่เนี่ยนะครับ นี่ ชื่นชมนะคะเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่านนะคะ